ต้นปีแบบนี้เชื่อว่าหลายคนคันไม้คันมืออยากจะลงทุนกันแล้วล่ะ
เพราะว่าต้นปีอาจจะเริ่มใหม่เริ่มต้นตั้งแต่ต้น
พอถึงปลายปีก็จะได้สบายแล้วก็มีการวางแผนที่ชัดเจน
นะคะ เพราะฉะนั้นไปพูดคุยกันเลยกับครอบครัวบัวหลวงค่ะ
วันนี้คุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุน

สวัสดีคุณมิ้นและก็ผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็กลับมาพบกับ Econ Index ครอบครัวบัวหลวงนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองของปีแล้วนะฮะ มาปี ใหม่ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะ ครับ เปิดการทำการ อ่า
นะครับ พุ่งไปยี่สิบกว่าจุดนะครับ เลยนะฮะ

แต่ว่าก็ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะรอบบ้าน
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกัน ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้าง
ทั้งฝั่งอเมริกา ฝั่งยุโรปฝั่งจีนดูดีขึ้น อืม ครับ
ก็เลยทำให้ตัว เศรษฐกิจโดยรวมมีการคาดหวังว่าจะดีขึ้น
ให้เติบโตได้ดีตลาดหุ้นก็ตอบสนองไปในทางที่ดี
นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าดูปริมาณการซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุน
ก็เป็นนักทุนต่างชาติฮะกลับเข้ามาซื้อต่อเนื่องอีกแล้วจากเมื่อปลายปี
เมื่อวานนี้บวกมาอีกสองพันกว่าล้าน
ต้นปีใหม่แล้วต่างชาติเขาก็คงจะมีการปรับพอร์ตปรับ
อะไรนะครับแล้วก็คือ เม็ดเงินก็มีการ

ตลาดบ้านเรา แล้วก็อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับว่าเริ่มปีใหม่มาแล้วนะครับ
หนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือว่าโอเคเข้ามาสู่ปีใหม่แล้วเราควรจะมี
การตั้งเป้าการเงินของเราซะหน่อย นะฮะ อ่าหลายคนนี่บอกว่าโอ้โหบ่ายเบี่ยงมานานนะอยากจะ
ปีนี้สตาร์ทปีใหม่ เริ่มเลยดีกว่า ครับ ครับก็ เท้าความเรื่องของการออมนิดหนึ่งนะครับผมว่าเรื่องการออมนี่มีความสำคัญ ครับ

เราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะ

เพราะงั้นเนี่ยนะครับสังคมผู้สูงอายุคืออะไรนะครับ
ก็คือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของประชากรหรือหนึ่งในห้าของประชากรเนี่ย

แต่ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ดูตัวเลขนะฮะ
ผู้เกษียณเองเนี่ยยังไม่พร้อมที่เกษียณ
อาจจะด้วยเรื่องของปัญหาทางการเงิน

เพราะว่าเกษียณปุ๊บหมดรายได้แล้วใช่ไหม

อ่า เพราะงั้นเนี่ยเกษียณไปแล้วยังไม่เกษียณ

ประมาณรายค่าใช้จ่ายที่เขาได้ในรายได้ในแต่ละเดือนที่ได้รับเนี่ยครับ

มาจากลูกหลาน

แล้วก็อีกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

มีเพียงประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง

ดอกผลจากเงินออมเนี่ยมาสร้างเป็นรายได้
การลงทุนมีเงินปันผลหรืออะไรก็แล้วแต่

มีเพียงหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง

ที่มีชีวิตบอกว่ามีเงินเพียงพอใช้จ่ายในแต่ละเดือน อืม

ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอันนี้ก็ต้องกลับมาคุยกันเรื่องตั้งแต่เรื่องของการออมเงินเลยฮะ
จริงเรื่องถ้าพูดเรื่องของการเกษียณเนี่ย

แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า
ในส่วนของผู้เกษียณเองเนี่ยนะครับ

ทางการออมตั้งแต่สมัยวัยทำงาน

จนถึงเกษียณก็ไม่ได้มีการออมสักที

ห้าสิบ ห้าสิบห้ามันก็ โอ้โหมันเวลา เวลาการออมมันน้อย สายไปแล้วฮะ
มันก็จะทำให้ เม็ดเงินที่จะต้องออ

ไม่เพียงพอ ครับ แล้วทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการออมนะฮะ ตั้งแต่จริงๆผมว่ามัน
ที่เราถูกปลูกฝังตั้งเด็กนะว่าเราจะออมเงินเนี่ยก็คือ
เอารายได้หรือเงินได้เนี่ยที่ได้มาไปใช้ก่อน อ่า
เท่าไหร่เนี่ย ออม ค่อยมาออมเอออัน
เนี่ยเป็นความคิดที่อาจจะยังไม่ถูกต้องนักนะมันจะทำได้ยาก
คุณมาร์คลองคิดดูตอนสมัยคุณมาร์คตอนสมัยยังเรียนอยู่นะ
เราได้รับเงินจากคุณพ่อคุณแม่นะตั้งใจแล้วจะออมหยอดกระปุกนะ
ได้เงินมาปุ๊บนะระหว่างวันเรากินนู่นน้อยหน่อยกินนี่น้อยหน่อยนะ
อะไรใช่ไหมฮะ ใช้ เรื่อยเปื่อยปรากฏว่าไม่เดือดหมดแล้ว ใช้เรื่อยเปื่อย ไป หมดแล้วโอ้โหไหน
จะไปเที่ยวแสงเหนือดูแสงถูกค่าใช้จ่ายเยอะ

เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยถึงแม้ใครจะบอกว่า
คือมันทำให้เงินเหลือมาออมยากมากนะ
ใช้ก่อน มันมีค่าใช้จ่ายมนุษย์เราเนี่ยมันมีของยั่วยวนให้เราใช้จ่ายเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ควรจะปรับซะหน่อยฮะ

รายได้มาปุ๊บเราแยกบัญชีเลย
เอามาบัญชีเงินออมก่อน

นะครับ โดยเฉพาะไอ้ช่วงเดือนแรกเนี่ย
อาจจะหักสักสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ก็พอ

เพราะเรายังไม่รู้ว่า เงินจะเพียงพอต่อการใช้จ่ายหรือเปล่า ใช่เอา

แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ค่าใช้จ่ายประจำเดือนนะครับ

เช่นค่าสาธารณูปโภคน้ำไฟค่าเช่าบ้าน
ค่า ผ่อนรถผ่อนราต่าง
เป็นค่าใช้จ่ายที่เราพอจะรู้แล้วว่ามันจำนวนเท่าไหร่ ใช่

ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ ค่อยเอามาใช้จ่าย
จะบริหารให้มันใช้ได้ภายในเดือนหนึ่ง

สามสิบวันนะพอเราหักเงินออมไปแล้วนะ
สิบซอง หยิบวันละถุงอ่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะได้พูดง่ายมี limit นะ ใน นะครับก่อนออกบ้านก็หยิบมาวันละคือตั้งงบของตัวเองในแต่ละวัน

ที่ไว้ใช้สำหรับฉุกเฉินฮะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่คาดฝัน

ช้ฉุกเฉินไว้ก่อนนะครับงั้นตรงนี้ผมแนะนำ

เนี่ยสามถึงหกเท่าของค่าใช้จ่าย อืมก็คือเผื่อเหลือเผื่อขาด

ระยะกลางและระยะยาว ระยะกลางนี่ก็น่าจะเป็นส่วนที่รับความเสี่ยงได้สูงขึ้นมาอีก
หนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ
อมเพื่อตอบสนองเป้าหมายทาง
เงินในระยะกลางๆสักหนึ่งถึงห้าปีผมว่า เออเช่นออมไว้
บ้าน อยากจะซื้อรถ หรือว่าจะออมไว้เป็นการศึกษาบุตรหลาน ตรงนี้ก็กันได้ระยะยาวหน่อย
แต่อย่างง่ายเนี่ยนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยตรงนี้ แอล ที เอฟ
เนี่ยตอบโจทย์ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือลงทุนระยะยาว
อันนี้เนี่ยต้องพูดเรื่องเกษียณที่เราคุยมา เพื่อเกษียณเลยนะใช้เพื่อการเกษียณเลยออมระยะยาวเพื่อการเกษียณเช่น ลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุน Provident Fund ลงทุน อันนี้ง่ายสุดฮะ
ประกันชีวิตประเภทบำนาญ นะครับ อืมอันนี้ก็เป็นการวางแผนการออมเพื่อการเกษียณแล้วนะครับก็ครบถ้วนนะฮะสำหรับการ วางแผนออมสำหรับต้นปีนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมนะครับว่า ครับ อ่า หวัง ว่าท่านจะได้มีเงินออมก้อนโตๆไว้ใช้ยามเกษียณเลย นะครับสวัสดีครับที่คนเมนครับผม
ขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ